คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เรือที่มีนักเรียนฝึกดำน้ำแล้วก็มีครูฝึกดำน้ำเนี่ย
นั่งกันอยู่บนเรือลำนี้แล้วก็เรือล่มที่จังหวัดตรังแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ได้มีรายการมีการรายงานสถานการณ์ตอนช่วงที่เกิดเหตุด้วยนะคะช่วงกลางคืน
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่รอดชีวิตเขาเล่าให้ฟังว่าเรือมันมีปัญหาตลอดเลย
มันติดติดดับอยู่ตลอดจนสุดท้ายเนี่ยเรือรั่วแล้วก็

ใช่ไหลเข้ามาน้ำไหลเข้ามาในเรือนะคะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตห้าคน
แล้วมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าวินาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแบบน่าสงสารมากอะเขาบอกว่าช่วงวินาทีเกิดเหตุเนี่ยเขาคว้ามือไปจับมือแม่เอา

ใช่จะช่วย แม่แต่สุดท้ายเนี่ยคือช่วยไม่ไหวมือหลุดออกจากกัน แม่ตกลงไปในห้องโดยสารแล้วก็แม่จมหายไปต่อหน้าต่อตาค่ะ อา อืม ครับ
เกาะกะโหลกตำบลปากน้ำจังหวัดชุมพรนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็มีการรายงานสถานการณ์อยู่ด้วยนะคะเมื่อวานนี้จากการสอบ
สวนนักเรียนและครูสอนดำน้ำ
รวมแปดคนให้การแนวทางเดียวกัน
ว่าเช่าเรือลำนี้ไปฝึกสอนเรียนดำน้ำห้าวัน
วันที่เกิดเหตุคือวันที่สามแล้ว
ช่วงสามวันที่ผ่านมาเรือมีปัญหาตลอด
เครื่องดับเรือรั่วน้ำไหลมาในท้องเรือ
นางสาวตินนาวรวัฒนกุลอายุยี่สิบสองปี
ชาวจังหวัดปฐุมธานีนักเรียนดำน้ำผู้รอดชีวิต
เล่าให้ฟังว่าไปเรียนดำน้ำกับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่คือคุณถัปนีวรวัฒนกุลอายุห้าสิบ

บอกว่าขณะลงไปขนถังออกซิเจนที่ห้องโดยสารชั้นล่าง

พยายามจะช่วยคุณแม่คือคว้ามือแม่เอาไว้
แต่กระแสน้ำเนี่ยมันทะลักเข้าเรือแบบแรงมาก

แล้วแม่ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาลูกสาวนะคะ
มาดูรายชื่อผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีทั้งนักเรียนที่เรียนดำน้ำกับคุณครูสอนดำน้ำนะคะ
มีนางสาวทีชยาเมธามงคลทิพย์อายุ สามสิบสอง ปี
นางสาวจันดาราทัพจันทร์อายุสี่สิบเอ็ดปี
นางถาปนีวรวัฒนกุลอายุห้าสิบสองปี
นางสาวสุมันสนาสุธานุรักษ์อายุสามสิบสามปี
ทั้งหมดนี้เป็นนักเรียนดำน้ำนะคะ
แล้วก็มีครูสอนดำน้ำที่เสียชีวิตด้วย
นายมหัดทนกาญจนปกรณ์อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
วันที่เกิดเหตุก็มีคนโดยสารไปกับเรือลำนี้
คนนะคะเป็นครูสอนดำน้ำห้าคน
นักเรียนดำน้ำแปดคนเจ้าหน้าที่ประจำเรือสามคน
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายนัทศิษย์โชธพิมาย
เจ้าของเรือเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
หลังจากนี้ต้องรอให้สภาพอากาศเปิดแล้วก็จะร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐานไปกู้ซากเรือขึ้นมาตรวจสอบ
เรือลำนี้ก็คือเรือโชธาราสอง
นายวรวัตรแก้วศรีงามท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพร
ตรวจสอบแล้วพบว่าเรือลำนี้ไม่ได้ขออนุญาตประกอบการเรือนำเที่ยวด้วยค่ะคุณผู้ชม